ที่อายุทยานะฮะลุงคนหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปี
อันนี้ไม่ถึงขนาดคลุมคลั่งแต่ชาวบ้านบอกนี่ก็น่ากลัว
ค่ะ ไปยืนอยู่ริมถนนเอาหนังสติ๊กเนี่ย
ยิงใส่รถชาวบ้านวันดีคืนดีหนักข้อปลาก้นหินใส่บ้าน

นี่ไงเห็นไหม ก็ก็ดูน่ากลัวก็ดูคล้ายคลั่งเบา
ใช่ไหมแล้วไปบอกอะไรหมารอบกัดดีแต่หนี
จับใจความไม่ค่อยได้อะค่ะพูดงง
แล้ว ปึ้งเข้าไปนี่เห็นไหมฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่เป็นหนึ่งในวีรกรรมของลุงคนนี้นะฮะ
ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้แล้วนี่มีอีกเห็นไหมครับ กลางค่ำกลางคืนนะไม่ได้อยู่หน้าถนนก็จริง แต่มาอยู่แถวบ้านของชาวบ้านนะในชุมชนวัดราชบรรจงนะครับหรือว่าวัดตาดง ที่ตำบลลำตาสาลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่อยู่หน้าบ้านตัวเองนะตะโกนเสียงด่าดังลั่นไปหมด ซึ่งไม่รู้ว่าด่าใครหรือว่าเถียงอะไรกับใคร แกก็ตค่ะ
อยู่หน้าบ้านของแกกลางค่ำกลางคืน กลางวันไปยืนอยู่ริมถนนยิงหนังสติ๊กใส่รถ นี่ฮะ ชาวบ้านบอกน่ากลัวฮะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็ส่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบให้มาดูแลให้หน่อย เพราะว่าบางทีเนี่ยไปปาก้อนหินใส่บ้านชาวบ้านใส่ร้านค้าของชาวบ้านก็มี ท่านผู้ชมครับทางพม ของพระนครศรีอยุธยา วันนี้ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับไปพร้อมกับตำรวจสภ.วัง
นะฮะ ไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีในชุมชนวัดตาดง พบว่าเขาอยู่คนเดียวนะครับไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครอยู่ด้วยเลยนะฮะ ก็พยายามจะพาตัวเขาไปตรวจร่างกายฮะเรื่องของจิตใจอะไรด้วย แต่เขาขัดขืนครับไม่ยอมไปฮะ
ไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้กลับ ไม่ไปได้ยังไงดูหนังสติ๊กนี่ดูลูกหินนี่เห็นไหม โอ้โหดูสิ
ปึ้งเข้าไปนี่นะ โดยเฉพาะถ้าคนขี่จักรยานยนต์นะ มันอันตรายมากนะคะ
ก็ยอมเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถไปโรงพยาบาลวังน้อย
ทีแรกไม่ยอมไปนี่ฮะ แกก็เอาข้าวเอาของแกไปนะนี่เห็นไหม
โอ้โห คือพาไปเนี่ยเพื่อจะตรวจเรื่องของอาการทางจิตประสาทด้วย
นะว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่คนเดียวเลยนะครับไม่มีใครอยู่ด้วยเลยนะฮะ
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
แล้วส่งไปให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเนี่ยบอกว่าที่ร้านถูกผู้ชายคนนี้เอา
สติ๊กมายิงใส่ นี่เป็นรูหมดเลยเห็นไหมครับ นี่สังกษีกำแพงข้างร้านข้างบ้าน หลายจุดด้วย บางวันใช้หินปลาใส่ร้านอีก แล้วไอ้หินที่มันแบบทะลุเข้ามาเนี่ยไปโดนจักรยานยนต์ของลูกค้าเสียหายอีก ค่ะ
ให้กับลูกค้าที่เอารถมาซ่อมอีก เด็กเด็กแถวนี้ไม่มีใครกล้า
ไปวิ่งเล่นเลยนะฮะผู้ชายคนนี้มีอาวุธทั้งหนังสติ๊กทั้ง
ก้อนหินนะครับนี่แล้วก็ก่อเหตุอยู่เป็นประจำทางชาวบ้านบอก
เราเสียงดังไหม ไม่เสียงดังก็รถเดิมๆครับ เวลาเคาะล้อออกอะไรเงี้ยเขาก็ด่าเปิดพงเปิดเพลงอาจารย์ยอดอะไรเขาก็ตะโกนด่า เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วไหม คุยเขามาคุยแล้วครับแต่ก็คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาไม่รับรู้อะไรเขาก็ให้ประนอม สุดท้ายวันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

เราสอบถามไปยังผู้มนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
พระนครศรีอยุธยาท่านผอสุริเนธพรมอยู่นะครับ
บอกว่าหลังจากพาผู้ชายคนนี้นะลุงวัยหกสิบเอ็ดปีเนี่ยไปรักษา
พบว่าอาการเบื้องต้นเลยนะที่เป็นแบบอาการประจำตัวเลย

เดี๋ยวถ้ารักษาดีขึ้นเนี่ยจะส่งกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม

ท่านผอบอกว่าก็ตรวจสอบอาการทางจิตแล้วเนี่ยนะคุณเข็มมาสอน

ยังไม่ถึงขั้นจะส่งเข้าไปบำบัดหรือว่ารักษาอาการทางจิตเวท

นะแล้วเดี๋ยวจะให้ทางผู้นำชุมชนในพื้นที่
นะทั้งทางผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนอสม.
หรือว่าทางเจ้าหน้าที่ของพมของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเอง

เพราะเดี๋ยวจะให้ยาแกมากินเป็นระยะ
นี่ฮะ คือคงยังไม่มีใครแจ้งความด้วยใช่ไหม
หรืออย่างบ้านที่เขาพังเสียหายร้านจักรยานยนต์ถ้าแจ้งความ

แต่เขาอาจจะมองว่าดำเนินคดีไปแล้วแล้วจะยังไงต่อ
ใช่ไหม แล้วแล้วปล่อยไว้เฉยยิ่ง ยิ่งยิ่งหนักกว่า
เลยต้องส่งเดี๋ยวต้องส่งกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม